ข่าวนี้โหดคุณผู้ชมคะเหตุการณ์เกิดขึ้นในร้านก๋วยเตี๋ยว
มีศพคนตายอยู่ในร้านก๋วยเตี๋ยวแห่งนี้ เกิดจากอะไร
แม่ของผู้หญิงคนนึงเอาจริงคนก่อเหตุ
เอาปืนมายิงแล้วเป็นลูกเขยของคนเสียชีวิตล็อกคอแม่ยาย
เอาปืนจ่อยิงเลยค่ะโอ้โหอะไรจะขนาดนั้น
สาเหตุมันเกิดจากอะไร ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะ
คุณผู้ชมค่ะอยู่ที่อำเภอพานทองที่ชนบุรี
ผู้เสียชีวิตชื่อนางคนึงนิดนะคะ อายุหกสิบปีแล้วค่ะ
นอนหงายเสียชีวิตคือเธอเนี่ยถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดเก้ามอมอ
เข้าที่บริเวณหน้าผากหนึ่งนัดตรงดั้งจมูกก็หนึ่งนัด
กระสุนเนี่ยทะลุศีรษะสองนัดเลยนะคะแล้วพบปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามม.
ตกอยู่สองปลอกด้วยค่ะ ทางด้านของลูกสาวของคนตาย
นางสาววรรณภายุยี่สิบเก้าปี เล่าแบบนี้แล้วพูดทั้งน้ำตา
บอกเลยบอกว่าคนก่อเหตุคือสามีเธอเอง
เท่ากับว่าเป็นลูกเขยของบ้านนี้ลูกเขยของคนตาย
บอกเลยว่าสามีเนี่ยชื่อนายนาราวิทย์ มีอาชีพรับเหมาก่อสร้าง
ทะเลาะกับสามีบ่อยเรื่องที่สามีเนี่ยไปมีผู้หญิงคนอื่น
มักจะบอกให้สามีเนี่ยเลิกเลิกกับผู้หญิงเหล่านั้น
ส่วนแม่จริงก็ไม่ได้ปกติไม่ได้อยู่กับเธอ
แม่เพิ่งมาจากต่างจังหวัดไม่กี่วันนี้เอง
วันเกิดเหตุคือเมื่อวานตอนสองทุ่ม
ทะเลาะกับสามีซึ่งทะเลาะกันบ่อยอยู่แล้ว

รอบนึงทะเลาะกันเสร็จแม่ก็เหมือนกับด่าว่านะ
เสร็จแล้วก็เหมือนกับไล่ให้ลูกเขยกลับไป
แล้วเธอเล่าต่อว่าหลังจากนั้นสามีเธอย้อนกลับมา
คราวนี้เธอก็ทะเลาะกับสามีอีก
จังหวะหนึ่งค่ะสามีของเธอเข้าไปล็อกคอแม่
แล้วเอาปืนยิงลั่นโป้งเลย
ที่สามีจะขับกระบะหลบหนีไปเลยค่ะ
พี่แล้วมีปัญหาอะไร

ไหมอะ อะไรนะครับ ทะเลาะกันบ่อยมาก

คนก่อเหตุนี่คือแฟนใช่ไหมครับ

คนก่อเหตุมือยิงเป็นสามี

นี้ระหว่างที่ตำรวจพยายามพูดคุยสอบถามกับเธอ

นางสาววรรณภานะคะตอนพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ

ตำรวจก็เลยพูดคุย
แล้วก็เกลี้ยกล่อมบอกให้มอบตัวเถอะ
จนกระทั่งนะคะนายนาราวิทย์เนี่ยมีญาติพาเข้ามอบตัวที่สพพันทอง

แล้วอ้างแบบนี้ว่าสาเหตุที่ทำเพราะเขาบันดาลโทสะ
เครียดสะสมเรื่องหนี้สินแล้วชอบโดนแม่ยายต่อว่าบ่อย
ก็เลยขาดสติแล้วก็ลงมือก่อเหตุยิงแม่ยายตัวเอง
สอบสวนเนี่ยคือเขาบอกว่าเขาเครียดจริงแต่มันไม่ได้มีประเด็นอะไรเกี่ยวกับเรื่องชู้สาว
แต่อย่างใดไม่มีเรื่องของการดื่มเหล้าดื่มสุราจนเมาด้วย
ขอใช้สิทธิ์ไม่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ตำรวจแจ้งข้อหานะคะฆ่าผู้อื่นโดยเจตนามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุน
ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต แล้วก็เรื่องของการพกพาอาวุธปืนไปในทางหรือที่สาธารณะด้วย
เดี๋ยวจะมีการนำตัวไปฝากขังต่อไปค่ะ
บ่ายสามโมงสามสิบเอ็ด นาทีนะครับ ในช่วงนี้ขอบพระคุณล่ามภาษามือของเรานะครับ